เรื่องนี้ชวนคุยกันหน่อยกันแล้วกันนะฮะ
เรื่องของนักศึกษานะเด็กอาชีวะ

คือปัญหานี้มันมันมีมายาวนานแล้วนะ

แต่ตอนนี้มันมีหนังดังออกมาเป็นภาพยนตร์นะฮะ

ท่านผู้ชมคิดว่า ภาพยนตร์เนี่ยมันส่งผลทำให้เด็กอาชีวะตีกันหรือเปล่า

เขาทำเงินหนึ่งร้อยล้านบาทแล้วนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้

บอกว่าคนที่มาโทษหนังไปดูหนังเรื่องนี้หรือยัง

สอนให้รู้ว่าการไปตีกันเนี่ยผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นมันคืออะไร
โดยงานที่เกี่ยวข้องคุณแก้ปัญหาไม่ได้แล้วอยู่ดีตอนนี้ไปโทษหนังหรือเปล่า

ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวค่อยไล่ไปนะครับค่อยไล่ไปแต่ว่าดูตรงนี้ก่อนที่กาฬสินธุ์เนี่ยเมื่อสิบธันวาคมที่ผ่านมาท่านผู้ชมจำได้ไหมฮะ

มีการฉายภาพยนตร์เรื่องสี่คิงเนี่ยในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งออกจากโรงปุ๊บ เด็กวัยรุ่นเนี่ยนะเทคโนเทคนิคอะไรเนี่ยไล่ตีกันเลยมีคนเจ็บอยู่คนหนึ่งนะฮะวันนี้จับคนก่อเหตุได้แล้วเขาว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวฟังนะครับ

ดูหนังก็ตีกันอินเกินจริง

พอออกมาจากโรงหนังแล้วเขาวิ่งตะโกนออกมา

มีอารมณ์ร่วมนะไม่ได้เป็นชื่อสถาบันใครเพราะเขาอยู่กาลสินนะฮะเรื่อง
นี้นะครับมีคนที่เจ็บอยู่หนึ่งคนเป็นเด็กนักเรียนของวิทยาลัยเทคนิคในพื้นที่กาฬสินธุ์อายุเพิ่งสิบหกปี ถูกทำร้ายเขาแบบศีรษะนี่แตกเลย นะบาดเจ็บนะครับ ค่ะ
ตำรวจสพเมืองกรสินก็ไล่ติดตามตัวกลุ่มคนที่ก่อเหตุ
ล่าสุดวันนี้จับได้คนหนึ่งอายุยี่สิบปีแล้ว
เป็นกลุ่มที่ไปทำร้ายเขานี่ฮะชื่อนายเลอวิทย์ไกรแก้ว
ชื่อเล่นชื่อนโมนี่เป็นหัวโจกเลย
ที่ไปไล่ทำร้ายเด็กเทคนิคจนเขาบาดเจ็บนะฮะ
นายเลอวิทย์ที่โกนศีรษะเนี่ยครับเขาบอกเขาไม่ได้โกนศีรษะ
โกนผมทิ้งเพื่อจะหนีคดีหนีความผิดอะไรนะ
กำลังจะบวชหน้าไฟให้กับญาติพอดีวันนี้ตำรวจมาจับซะก่อน
นายเลอวิทย์เนี่ย สารภาพว่าอย่างนี้ไปทำร้ายเขาเจ็บจริง
วันนั้นไปกับเพื่อนนะ ไปกับพวกเลยนะ
ยกพวกไปกันไปดูหนังเรื่องสี่คิงส์
ดูเสร็จแล้วเนี่ยเขาบอกเขาอินกับหนังมาก ค่ะ
ที่ตะโกนว่าอินโวยเนี่ยนั่นแหละพวกผมเอง
แล้วก็ไล่ทำร้ายเลยเห็นเด็กเทคนิคเลยไล่ทำร้ายเขาเลย
นโมเนี่ยบอกว่ามากับพวกเนี่ยยี่สิบคน
แต่พวกเขาไม่ได้เรียนอาชีวะนะฮะ
ไม่ได้เรียนที่ไหนด้วยไม่ได้เรียนหนังสือ
ถามว่าอ้าวแล้วคุณไปใส่เสื้อฉกเสื้อช็อปอะไรอะ
คือนายนโมเนี่ย หรือว่านายเลอวิทย์ชื่อจริงเนี่ยบอกว่าเบื้อง หน้าส ลีมันคือเป็นแนวนั้น
ก็วันนั้นเนี่ยเขามีลักษณะส่วนลดมีโปรโมชั่น
ใครที่แต่งตัวใส่เสื้อช็อปของอาชีวะมาเนี่ย
จะได้ส่วนลดยี่สิบบาท ค่ะ
ก็เลยใส่เสื้อช็อปไปดูหนังกันนะ
ดูหนังเสร็จโอ้โหมันอินเหลือเกิน
ออกจากโรงมาเนี่ยตะโกนอินโว้ยเห็นเด็กเทคนิค
วิ่งใส่เขาเลยแล้วก็มีเด็กผู้ชายคนหนึ่ง
เรียนเทคนิคอายุสิบหกปีถูกทำร้ายจนบาดเจ็บนะฮะ
นี่สพเมืองกรสินก็จับได้นะครับ
ไปจับได้ตอนจะบวชหน้าไฟให้ญาติพอดีเลย
แต่คนนี้เป็นบุคคลนอกซึ่งไม่ใช่นักเรียนนะครับ

พอดูหนังแล้วอินก็เลยมาถวายนักเรียนครับ
คุณยายของนโมบอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าปกติหลานชายเนี่ยมีนิสัยอ่อนน้อมมากนะ
เรียบร้อยพูดจาภัยร้อ
ถามว่าแล้วทำไมเปลี่ยนไปขนาดนี้ละยาย

ก็เลยอยากขอโทษสังคมแล้วก็ขอแสดงความเสียใจไปยังคนที่เจ็บด้วย
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหลานชายก็ปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
แต่ตรวจสอบประวัติทางคดีของนโมแล้วเนี่ย

ไม่ใช่แค่ว่าเนี่ยไปไล่เขาจนแบบหัวร้างข้างแตกนะ
ก่อนหน้านี้เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดกรสินอยู่ด้วยนะครับ
ข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นแล้วก็ข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืนแล้วก็ยิงปืนด้วย
ไปยิงใส่ชาวบ้านมาเมื่อสามพฤษภาคมฮะ
นี่เราไปดูสี่คิงเมื่อสิบธันวาคมก็ใส่เขาอีกนี่ฮะ
คุณผู้ชมได้ดูหนังเรื่องนี้กันหรือยังอะคะส่งข้อความมาคุยกันหน่อยทางไลน์ขึ้นหน้าจอไทยรัฐทีวีนะคะ

วันที่เก้าธันวาคม สัปดาห์เดียวร้อยล้านคุณผู้ชม หนึ่งสัปดาห์หนึ่งร้อยล้านบาทค่ะ อืม ร้อยล้านแล้วเหรอ
ถึงแม้ว่าจะมีกระแสดราม่าอะไรก็แล้วแต่

คุณเป้อารักษ์คุณเอกเนติธรพรพิทักษิตผู้มนุยการหนัง

ไม่ได้มีเจตนาสร้างขึ้นมาเพื่อยั่วยุให้คนมาตีกันนะ
ถ้าใครไปดูหนังแล้วจะรู้เลยว่าตอนท้ายของหนังเรื่องนี้ให้ข้อคิดกับคนดู
สะท้อนให้เห็นว่าเนี่ยผลเสียจากการตีกันมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อย่าใช้ความรุนแรงเพื่อแก้ปัญหา
ซึ่งตัวคุณเอกเนติธรเคยเป็นเด็กอาชีวะมาก่อนนะคะ ครับ
ในเรื่องนี้ก็เอาชีวิตของตัวเองเข้าไปใส่ในหนัง
เมื่อก่อนเคยตีรันฟันแทงเคยติดคุกมาก่อน
แต่ตัวเองปรับเปลี่ยนชีวิตจนตอนนี้เป็นทนายความ
ร้อยล้านแล้วนะ คือต้องยอมรับว่ายุคนี้สมัยนี้เนี่ย ใช่ร้อยล้านแล้วค่ะ
หนังหรือว่าภาพยนตร์ที่เข้าโรงแล้วได้ร้อยล้านนี่ยากนะฮะ
จริงค่ะ เดี๋ยวนี้คนก็จะดูออนไลน์ ในยุคนี้สมัยนี้นะ
ดูอยู่ที่บ้านการที่จะแบบโอ้โหเดินทางไปเข้าโรงภาพยนตร์เนี่ย
มันน้อยลง อ่าวันนี้ก็มีผู้ที่ไปดูหนังกันด้วย
ไม่รู้ว่าเขาจะทำให้ถึงร้อยล้านด้วยหรือเปล่านะ
หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัย นี่สสเต้นะครับ
บอกว่าขอลาประชุมสภาครับท่านผู้ชมครับ
ขอลาไปดูหนัง นี่ฮะค่ะเขาบอกลาอย่างถูกต้อง

ขอลาช่วงบ่ายสองนะ

คุณเต้มงคลกิจบอกว่าซื้อตัวที่นั่งเอาไว้หนึ่งร้อยใบ
นะหนึ่งร้อยที่นั่งด้วยเงินตัวเองนะฮะ
เงินตัวเองเนี่ยซื้อห้าสิบใบกับผู้สมทบทุนอีกห้าสิบใบ
แล้วก็ชักชวนให้ใครที่สนใจเนี่ยไปดูด้วยกันที่ห้างดังแถวแคราย
ค่ะนะฮะจะนั่งรถเมย์ไปดูแล้วต้องใส่เสื้อช็อปไปดูด้วย
คือตอนที่ส่งจดหมายลาประชุมสอสอไปเนี่ย
คะอย่าไปร้องเอาผิดผมนะเรื่องจริยธรรม
ผมลางานแล้ว ถ้าว่างก็มาดูด้วยกันได้

ปลผมมันเด็กช่างมีลิมิตความอดทน

ถึงเวลานัดหมายวันนี้นะครับที่เขานัดกันไว้นะฮะ
คุณเต้มงคลกิจก็สวมเสื้อช็อปมาจริงนะครับนี่
มารอที่ป้ายรถเมย์ตรงแยกท่าอิดมาตามนัด

ก็มีสมาชิกพักไทยศรีวิรัยนะ
อดีตนักเรียนช่างสวมเสื้อช็อปขึ้นรถเมย์ไปดูหนังด้วย
สสมงคลกิจบอกว่าการมาดูหนังเรื่องนี้
มาอย่างถูกต้องตามระเบียบของสภาทุกอย่าง

สาเหตุทำไมต้องลางานลาประชุมสภามาดูหนัง
เพราะหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่เข้าโรงภาพยนตร์
นับตั้งแต่ไทยเนี่ยมีเรื่องของสถานการณ์โควิด
ส่วนตัวเลยอยากมาอุดหนุนให้คนทำหนังมีกำลังใจมีรายได้

แล้วหนังเรื่องนี้คุณมงคลกิจบอกว่า
ไม่ใช่ตัวแปรที่ทำให้วัยรุ่นหรือว่าเด็กช่างตีกันมากขึ้นกว่าเดิม
ต่อให้ไม่มีหนังยังไงมันก็ยกพวกตีกันอยู่แล้ว

นี่คุณมงคลกิจบอก โหเป็นไงคุณเขมสอน
แล้วยังฝากไปถึงคุณศรีสุวรรณจัญญานะ
แล้วก็คุณศิราเจนจาคะโดยเฉพาะคุณศรีสุวรรณ
สสมงคลกิจบอกว่าไม่ต้องไปร้องเรียนอะไรนะ
เพราะถ้ามาเล่นกับคนอย่างสสเต้รับรองจบไม่สวย
ถ้าจะมาตรวจสอบคนอย่างสสเต้เรื่องความเหมาะสม

ส่วนคุณศิระเจนจาคะที่แสดงความเห็นว่า
มาดูหนังของเขาเนี่ยมันไม่เหมาะสม
เรื่องนี้เนี่ย จะไม่เก็บมาคิดอยากให้คุณศิระพูดให้เต็มที่
เพราะเดี๋ยววันที่ยี่สิบสองธันวาคมนี้จะพูดอะไรไม่ออกแล้ว
เพราะอะไรเนี่ยลองฟังนะฮะ
แล้วเวลาเป็นครั้งแรกในรอบสามปี ดีกับสส ฝ่ายรัฐบาลเนี่ย ที่ไม่ลาและแอบออกไปเยอะแยะอย่าให้บอกว่าเป็นใครบ้างนะอย่าให้บอก
คนศิระแกจะพูดอะไรก็ได้เดี๋ยววันที่ยี่สิบสองแกก็ไปแล้ว

คืออย่าให้สาวอย่าให้สาวพี่เสรู้จักกันดี
มองตาสสมงคลกิจรู้ไหมว่า
สสมงคลกิจรู้เรื่องอะไรของพี่ศรีสุวรรณบ้าง
เพราะฉะนั้นพี่อยู่เฉยพี่ไปยุ่งเรื่องคนอื่น
อย่ามายุ่งเรื่องของพี่นะครับ
เพราะถ้ายุ่งเรื่องของพี่มันจะจบไม่สวย
แต่มันเหมาะสมหรือเปล่าครับท่าน ผมไม่ได้ถามนะพี่เต้ ค่ะ
อันนี้แฟนรายการเขาคอมเมนต์มา
แล้วลีลาการตอบคำถามนักข่าว
เสื้อผ้าอารมณ์มันพาไปไหมคะหรือว่า ตอบแบบนี้เป็นปกติ นี่ไงนี่
แต่สสมงคลกิจยืนยันว่าหนังเนี่ยไม่ได้ทำให้เด็กตีกันมากขึ้นหรอก
คือคนจะตีกันมันตีกันอยู่แล้ว
มีสมาชิกพักไทยศรีวิรัยด้วยนะครับ

มาดูหนังกับหัวหน้าพักด้วยคุณรุ่งโรธอิบราฮิม

ดูให้มันเป็นวิทยาธารได้แล้วก็เด็กสมัยนี้เก่ง
รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกนะครับ
ก็หนังเรื่องนี้เป็นแค่ เรื่องหนึ่งในอดีตนะครับ
แต่จริงๆก็จะเห็นผลสุดท้ายว่าการกระทำแบบนั้นมันจบยังไง
คุณผู้ชมคะคือทีมข่าวของเราไม่ใช่ว่าพยายามจะโปรโมทภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ
แต่เป็นกระแสจริงก็เลยต้องขอพูดถึงจริง
ของนักเรียนอาชีวะยุค เก้าสิบ สี่ สถาบัน
สะท้อนสังคมวัยรุ่นในยุคนั้นและเป็นอุทาหรณ์ให้กับนักเรียนและวัยรุ่นในปัจจุบัน อืม
เริ่มจากโรงเรียนกนกเทคโนโลยีซึ่งอยู่ภายในซอยวัดไผ่เงินย่านสาทรกรุงเทพ
เขาจะมีสัญลักษณ์ก็คือช็อปคอจีน

แต่ว่าปิดตัวลงเพราะว่ามีคดีกับเทคนิคแห่งหนึ่ง
นี่นะคะเราย้อนตำนานให้ดูนะคะ
เขาจะเป็นคอจีนนะเสื้อช็อป ใช่ค่ะสองค่ะ
ช่างกล บุระนพล ย่านบางนาตราด ครับ
บางคนจะเรียกช่างกลชาวนาเพราะว่าโลโก้เป็นรูปเฟืองและรวงข้าว
แต่ก็ปิดตัวลงเช่นเดียวกัน ครับ
เทคโนโลยีประชาชื่น ย่านประชานิเวศ อ่า
โรงเรียนสอนสถาปัตย์ เสื้อช็อปจะเป็นสีดำ
แล้วก็จะมีข้อความเรารักชื่น
ชื่นคือเราเป็นคำขวัญนะคะ ปิดตัวลงเหมือนกัน ครับ

จากคำสั่งของกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ครับ
โรงเรียนอินทรอาชีวศึกษา เดิมอยู่ในซอยมหาดเล็กหลวง
สุดท้ายย้ายไปอยู่ที่วัดดาวดึงย่านสะพานพระรามแปด ครับ
มันมีปัญหาการทะเลาะวิวาดกันนะคะ
ของนักเรียนนักศึกษาสายอาชีวะหลายสถาบัน
ก็ต้องปิดตัวลงเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ค่ะ ครับ
ตอนนั้นช่างกลสี่สถาบันนี้เนี่ยจะโด่งดังมาก ใช่ค่ะ
ในทางเรื่องของเนี่ยฮะตีกงตีกันอะไรอย่างนี้นะ
มาทำเป็นภาพยนตร์แต่ว่าไม่ได้ใช้ชื่อ
อันนี้เป๊ะนะแต่เป็นเรื่องราวลักษณะประมาณนี้

เขาจะเรียกกันตอนนั้นก็กระหนกบูอินชื่นอะไรประมาณอย่างนี้
แต่ก็จะสะท้อนปัญหาว่าสุดท้ายปลายทางเนี่ย
คุณไปตีกันแล้วคุณไม่ตั้งใจเรียนเนี่ย
มันไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณประสบความสำเร็จ

คือไม่อยากจะสปอยคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้
แต่ก็ต้องบอกว่าตอนจบของเรื่องเขาก็สอนแหละ

ท่านผู้ชมครับมีบุคคลในแวดวงบันเทิง
หลายคนที่เขาบอกว่าเขาเคยผ่านชีวิต
การเป็นเด็กอาชีวะเด็กช่างมาก่อน
คุณตะชานิดใหญ่เสมอปัจจุบันเปลี่ยนชื่อจริงเป็นวินระวีนะฮะ
นี่คุณตะเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์กับรายการของยูทูบเบอร์ชื่อดัง
เกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตตอนที่เป็นนักเรียนอาชีวะเป็นเด็กช่าง
หรือที่กลุ่มเด็กอาชีวะด้วยกันจะเรียกว่าช่างหนังนี่
คุณตาบอกว่าพอเข้าไปเรียนยอมรับว่าทำตัวเกเร
เพราะว่าชอบเรียนช่างยนต์แต่ครอบครัวเนี่ยให้มาเรียนช่างหนัง
ก็หวังจะสืบทอดกิจการเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องหนังที่บ้าน
ทีนี้พอเข้าไปเรียนเนี่ยโอ้โห มันมีเรื่องกันตลอดเวลา ค่ะ
เคยมีเรื่องกับเด็กอินด้วยนะ
แล้วก็หนึ่งในสี่โรงเรียนอาชีวะที่มีเรื่องชกต่อยบ่อยที่สุด
ก็คือเนี่ยอยู่ในเรื่องนี้เลยสี่คิงเนี่ยที่คุณตาบอกว่า
เคยมีเรื่องด้วยเรียกได้ว่าชีวิตของเขา
ตอนที่เรียนอาชีวะเนี่ยแทบเอาชีวิตไม่รอดมาสามครั้งด้วยกัน
ที่เจอเนี่ย ผมเจออินก่อน
วันไหว้ครูปีแรกเนี่ยก็เริ่มเริ่มซ่าแล้ว
มีวันหนึ่งก็คือวันไหว้ครูนี่แหละ
ครับ ก็เดินสนามหลวงเพื่อกลางละหาโจทย์ละ
ทีเนี้ยสนามหลวงเนี่ยมันเป็นถิ่นของอิน
อินเขาจะจะรวมตัวอยู่ตรงรถเมล์สาย สามสิบเก
เรามีไปประมาณสิบหกคนได้เดินเดินเดินล่อนที่สนามหลวงเนี่ย
เดชะบุญเจออินพอดีอินมาประมาณสิบกว่าคนเหมือนกัน
เขาก็เดินลาดตระเวนเหมือนกัน เพราะว่าเขาคุมสนามหลวงไงอืม
พอเจอกันปุ๊บห่างกันประมาณสิบยี่สิบเมตรเนี่ย

เขาก็งงมาแต่ไกลเลยอินท้าชนมาเลย
ท้าชน ท้าชนท้าชนไง คือทำแบบนี้ อ่าฮะ
ผมตีกรอบแล้วจะล้อมคนเราเยอะกว่าผมมีค้อนตอนนั้นนะ
ตอนนั้นเราวิเคราะห์จากประมวลประมวลแล้วว่าฝั่งเขามีเท่าไหร่ฝั่งเรามีเท่าไหร่ ใช่
ข้างหลังเนี่ยในกลุ่มผมอะมันมีเมียมาด้วย
วิ่งทีนี้เห็นเราวิ่งได้ใจไล่สับเราดิ
ตีเราหนีพูดง่ายๆหนีกระจายอะ
แล้วมีเหตุการณ์หนึ่งที่เล่ากันไปเล่ากันมาที่คุณตะเล่าให้กับโกบอยฟังเนี่ย
ไม่น่าเชื่อนะฮะท่านผู้ชมคุณเขียนมาสอน
คุณตาบอกว่าตอนที่เรียนอาชีวะอยู่เนี่ย
มีอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่รถเมย์เนี่ยมาจอดหน้าโรงเรียน
แต่ทีนี้มีเด็กของอำนวยสินเนี่ยวิ่งลงมา
แล้วมามีเรื่องกับกลุ่มของคุณตะ
ตอนนั้นเนี่ยมีคนนึงนะหนึ่งในกลุ่มเด็กอำนวยสินนะ
วิ่งลงมาแล้วชักปืนเนี่ยจ่อมาที่เขาจะยิงเขาด้วย
แต่ปืนมันไม่ลั่นแบบโอ้โหรอดชีวิตมาได้แบบบุดหวิด

นี่เห็นไหมอีกจอภาพนึงเนี่ย
คุณต๊อกสุภกรนี่ก็นักแสดงชื่อดัง
คนคนนั้นเนี่ยคือคุณต๊อกสุภกร

เด็กอำนวยสินที่วิ่งลงมาจากรถเมย์

คือคุณต๊อกบอกว่านี่ผมก็เพิ่งมารู้ตอนที่เข้าวงการแล้วนะ
แล้วแบบมา นั่ง คุยกัน ตอนเข้าวงการ แล้ววันนั้นไปเตะฟุตบอลด้วยกันมั้งเราก็ไม่อยากทำอะไรให้ถึงชีวิตคนอื่น ก่อนอะไร แบบนั้นเขา ก็ลงปุ๊บ

คุณต๊อก เดี๋ยว ต้องฟังคุณต๊อกเล่า คุณต๊อกบอก ตาเขาถามแต่มัน เกิด การ นกเนี่ยยิงไป แล้วนะฮะ

พี่พี่จำผมได้ป่ะวันนั้นอะไรแบบนี้อย่างนี้

ตอนพักเบรกอะโรงเรียนผมเนี่ยอยู่ติดถนนราชดำเนินเลยพี่

ทีนี้พอเดินลงมาปุ๊บรถมาติดหน้าโรงเรียนอะ
เจออำนวย อำนวยโหนอยู่สามคนพี่ อำนวยสิน
ลงมาปุ๊บกับปะชะสบสายตากันพอดี
ก็ท้าชนกันเลย ทีนี้อีกตัวหนึ่งวิ่งตามลงมา
ชักสิบเอ็ดลงมาโอ้โห
ปรากฏว่าไอ้คนคนที่ยิงผมคนนั้นคือต๊อกสุภกร
ช่วงนั้นอายุยังไม่ถึงยี่สิบเลยนะครับ

ก็มีตัวเปิดอยู่ตัวหนึ่งก็คือเพื่อนชื่อจุนครับ
แล้วเขาชอบพกมีดครับแล้วเขาก็กระโดดลงไปเลยฮะ

ก็มีเด็กแสกกลางอยู่ไว้ผมแสกกลางอยู่คนหนึ่งเสียงห้าวหน่อย

ก็เลยจอบตรงนั้นแล้วแล้วก็ลองลองกดดู

เราก็ไม่อยากทำอะไรให้ถึงชีวิตก็คือกดลงฮะ
พอกดลงปุ๊บปืนเนี่ยมันวิถีไปวิ่งไปที่เขา
แต่มันเกิดการนกเนี่ยยิงไปแล้วนะฮะ

แต่เด็กที่ไว้ผมแสกกลางคนนี้เขาพังงะเหมือนหงายหลังออกไป
แล้วเขาก็วิ่งกูเข้าไปในในซอยโรงเรียนเขา
แล้วพอเหตุการณ์นี้มันมันเกิดขึ้นมันก็ผ่านไปหลายปี
ตะไปเตะบอลการกุศลกับผมที่เชียงใหม่
ก็ไปนั่งรอบกองไฟแล้วก็คุยเรื่องราวเรื่องนี้ขึ้นมา
พ่อตาเขาถามบอกว่าพี่เรียนไหนอะ

แล้วก็เล่าเรื่องราวนี้ให้ฟังสักพักตั๊กเขา
ตะเขาก็พูดขึ้นมาว่าผมเองพี่

คือคุณตาฉายาเขาแหบเสน่ห์อยู่แล้ว

นี่ปุ๊ระเบิดขวดเจอกับเด็กเสเพล

คุณตานี่ก็เตะฟุตบอลกับผมอยู่

แต่ทีนี้เนี่ยตอนที่คุยกับโกบอยเนี่ย
คุณตะก็เลยฝากบอกไปถึงน้องในยุคปัจจุบัน

ซึ่งพอ
เราลองมองหันไปดู

ถือว่าโชคดีมากที่เรารอดพ้นตรงนั้นมาได้
ก็เป็นเลยเป็นเรื่องที่อยากจะเตือนน้องๆในวันนี้
ที่กำลังอยู่ในวัยเรียนณอยู่ตอนนั้น
คือถ้าน้องไม่โชคดีเนี่ยน้องไม่ตายน้องก็อาจจะติดคุก
ถ้าน้องยังยังใช้ชีวิตแบบอย่างไอ้สี่คิงอย่างไอ้อะไร
นี้เพราะว่าทุกวันนี้มันมันพกปืนกันหมดแล้วอะเพราะฉะนั้นผมอยากจะเตือนสติน้องๆอ่า
ที่กำลังอยู่ในวัยเรียนอยู่ในวัยเรียนอาชีวะช่างกลต่างๆนะครับ

มันจะส่งผลถึงอนาคตของพ่อแม่คุณด้วย
ที่เขาที่เขาอุตส่าห์เลี้ยงคุณมาจนโตโตมาทุกวันนี้
นี่ฮะคือมีกี่คนที่ไม่โชคดี
ที่จะโชคดีแล้วก็แบบโอ้โหประสบความสำเร็จอะไรได้นะ
พี่ตาเขาฝากบอกคือว่าบางทีไปมองว่าโอ้เดี๋ยวเราจะโตไปเราอาจจะดังแบบพี่ตาเนี่ย
ไม่ใช่นะฮะอีกหลายคนเนี่ยไปเลือกเดินทางแบบผิดเนี่ย
เสียผู้เสียคนหมดอนาคตไปเลยเยอะนะฮะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมก็เลยส่งข้อความมาบอกว่า

แต่จะเรียนแบบสสเต้คือเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลางาน ไปดูหนัง

จริงสสเต้ที่ฉันไม่ได้พูดนะคุณผู้ชมส่งมา

ใช่คุณผู้ชมคะมาดู